ตรงนั้นแหละ ข้ามไปโน่นข้ามไปโน่นไป มาแล้ว

โอ้โห

นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้เองเลยนะคุณ

มีช้างป่าเนี่ยบุกเข้ามาในหมู่บ้านบริเวณหมู่ที่สี่ซอยสำนักสงฆ์คลองตะแบก
ตำบลช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
แล้วเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเนี่ยนะคะแล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็ว
เฝ้าระวังช้างป่าบ่อไร่เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีช้างป่าเดินเข้ามาใกล้หมู่บ้าน
แล้วกินต้นกล้วยกินมันสำปะหลังของชาวบ้านอะ
รวมถึงยังไปพังเสาไฟฟ้าของชาวสวนด้วย
รั้วบ้านชาวสวนก็พังเสียหายไปด้วย
เจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่า
ก็ลงมาตรวจสอบพื้นที่นะครับ

ก็เห็นว่าเสาไฟสวนของชาวบ้านเนี่ยล้มพังหลายต้นเลย
ไม่ต้องดูภาพ ล้มระเนระนาดเลย ดูดิ เละเทะอะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปเจอแล้วก็ไปเจอจริงว่าเป็นโขลงช้างป่าสิบตัว
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะอันนี้ค่ะโขลงนี้สิบตัว
ซึ่งมันอยู่ในอาการที่ค่อนข้างดุร้าย
เนื่องจากว่าช้างป่าอยู่ในช่วงตกมัน
ช่วงตกมันคือมันเป็นช่วงผสมพันธุ์นะคะขยายอนาเขตนะคะ
ก็เลยทำให้ช้างป่าช่วงนี้มันออกหากินทั้งกลางวันด้วยกลางคืนด้วย
แต่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยังมีการคอยเฝ้าระวังกันอยู่อย่างต่อเนื่องด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าช้างป่าโขลงนี้มันอยู่ในช่วงตกมัน
แล้วมันจะมีอาการเหมือนห่วงช้างตัวเมีย มีการใช้กำลังมีการต่อสู้กันเอง
ก็เลยทำให้ข้าวของของชาวบ้านเนี่ยพังและได้รับความเสียหาย
แสงสว่างจากไฟฟ้ามันไม่เพียงพอชาวบ้านเองก็อยู่กันอย่างหวาดผวาเพราะเกรงว่าเดี๋ยวช้างเข้ามาในหมู่บ้านแล้วจะบุกมาทำร้ายในช่วงเวลากลางคืนไปฟังชาวบ้านเขาหน่อยค่ะ นานแล้วนะถ้าอยู่นาน อ่าก็วนวนเวียนเวียนกันอยู่ที่เนี่ยแล้วก็เข้าบ้านเขาอยู่ ครับ
ประจำแล้วก็ทำลายของ ครับ เหตุมันเกิดก็เพราะว่าช่วงนี้ก็ช้างรู้สึกว่าจะตกมันกำลังหวงตัวเมียกัน แล้วก็ตีกัน ตีกันทำลายข้าวของล้มใส่ไอ้สู้กันน่ะว่างั้นน่ะเขาสู้กัน
มีอยู่สองตัวก็สู้กันสู้กันมาตลอด
ข้าวของเสียหายไม่ว่ารั้วไม่ว่าต้นไม้ไม่ว่าเสาไฟฟ้าหักแหลกหมดแล้วครับ
โอ้โหการตกมันครั้งนี้มาจากศึกชิงนาง
ใช่ถูกต้องค่ะคือฤดูนี้มันเป็นฤดูผสมพันธุ์ใช่ไหมล่ะ
ช้างมันก็มีอาการตกมันนะทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็ว
และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนะคะคุณวิวัฒน์เล็กวง
เขาบอกว่าช่วงนี้ช้างมันจะออกทั้งกลางวันกลางคืนเลย
และชาวบ้านที่เดินทางเนี่ยอาจจะพบเจอช้างระหว่างเส้นทางได้ด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้เตือนแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้าว่าช้างป่ามันอยู่ในช่วงฤดูการผสมพันธุ์และฤดูการตกมัน
ถ้าพบเจอช้างช่วงนี้แนะนำว่าถอย ดีกว่านะจ๊ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้เขาตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่
แล้วมีการจัดเจ้าหน้าที่ชุดที่เร็วในการเข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วเดี๋ยวจะผลักดันช้างกลับสู่ป่า
และช่วยดูแลชาวบ้านอย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยไม่ต้องกังวลไป
ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่นิด นึง งานนี้งานอันตร ใช่ ค่ะ

และทางเจ้าหน้าที่เขาตั้งใจทำอย่างเต็มที่